ทีนี้พาไปดูกลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็ได้ร่วมการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
เนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ
เริ่มกันที่จังหวัดสงขลากันก่อนเลยค่ะ
เป็นกลุ่มพลังมวลชนมากันกว่า หกร้อย คนในอำเภอสะดาวค่ะ
ก็เป็นผู้ร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ก็พากันเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ภายใต้ชื่อท้องถิ่นสร้างป่ารักน้ำ
บริเวณป่าพุทธอุทยานเขาเล่
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยทุกคนก็ร่วมกันปลูกต้นรวงพึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ประจำพระองค์จำนวนหนึ่งร้อยต้น
รวมทั้งปลูกไม้เนื้อแข็งอื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นพยอมตะเคียนทองราชพฤกษ์หลุมพอแล้วก็มะม่วงป่า
รวมทั้งหมด หนึ่งพัน ต้นบนเนื้อที่ สิบ ไร่ค่ะ
จากนั้นก็ได้ร่วมกันบวชป่าอีกกว่า ห้าร้อย ต้น
ในบริเวณสำนักสงฆ์วิเวกวนาสมด้วยนะคะ
บรรยากาศของที่สงขลาเนี่ยไม่ต่างจากที่มหาสารคามเลยค่ะ
พาไปดูที่มหาสารคามบริเวณหนองขุ่นบ้านดอนเจริญอำเภอวาปีปฐุมนะคะ

ก็นำโดยนายวัญชัยศรีวงญาติดีในอำเภอวาปีปฐุม
เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์

ร่วมการแสดงพลังความจงรักพักดี
เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ
โดยคณะจิตอาสาก็ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ร่วมกันขุดลอกผักตบชาวาขึ้นจากหนองขุดด้วย
กิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างหน่วยทหาร
ส่วนราชการแล้วก็ภาคประชาชน
ก็คือชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีนะคะ
ก็ร่วมแรงแข็งขันกันแบบนี้ล่ะค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดพระธาตุมหาวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

คุณครูผู้บริหารสถานศึกษารวมถึงนักศึกษา
สังกัดอาชีวศึกษาเอกชนกลุ่มภาคใต้กว่า หนึ่งพัน คน
ก็ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาอาชีวศึกษาเอกชน
สร้างคนสร้างชาติเทิดไทยรัชกาลที่สิบ
โดยกิจกรรมค่ะก็มีการพัฒนาวัดในจังหวัดต่าง
ครั้งนี้เริ่มที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
นอกจากนี้ก็มีการจัดกิจกรรมค่ะ
เป็นกิจกรรมปลูกปลาทำความสะอาดชายหาด
แล้วก็เปิดศูนย์ซ่อมสร้างให้บริการซ่อมอุปกรณ์
รวมถึงรถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนด้วยนะคะ
แล้วก็กิจกรรมโครงการแบบนี้เนี่ยจะทยอยดำเนินการตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ